อีกประเด็นหนึ่งเลยค่ะที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้
คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างสถาบันทางการเมือง
เช่นพรบระเบียบบริหารราชการในพระองค์ สองพัน
พรบจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาประชาชนคนหนุ่มสาวในนามราษฎร
ได้ออกมาต่อสู้เรียกร้องโดยเอาตัวเข้าเสี่ยง
ทั้งเสียงคุกเสียงตาราง ทั้งทนายอานนท์นำพา ไผ่จตุภัทร์
เพนกวิน พริษฐ์ ไมค์ ภาณุพงศ์ เบญจา อปัญ
และล่าสุดเมื่อวานค่ะ รุ้งปนัสยา
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงผู้อภิปรายครับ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

ประเด็นเรื่องเยาวัยเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
กับการที่จะอภิปรายหรือทำหน้าที่หรือชี้แจง

ผมคิดว่าเรื่องเยาวัยไม่ใช่ประเด็น
ที่จะแสดงนะครับถึงวุฒิภาวะ
หรือความสามารถในการทำหน้าที่เลย
ผมเองก็เป็นสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่ง
ที่อายุน่าจะไม่ต่างกับผู้ชี้แจงแหละครับ
แต่ผมคิดว่าการเยาว์วัยหรือไม่เยาว์วัยเนี่ยคงไม่ใช่ สิ่งที่จะบอกถึงคุณค่าของเราก็อยากจะฝากท่านประธานว่า

ยินดีรับฟังครับไม่ได้เป็นประเด็นเลยครับ
แต่ว่าให้เกียรติน้องเขา ถึงไม่ได้ท้วงอะไร
ปล่อยให้พูดยกเว้นคำหยาบที่ใช้มาตอนต้น
ก็ได้อภิปรายไปท่านละสิบนาที
ท่านอภิปรายมาแล้วเก้านาทีเสร็จนะครับ
จบหรือยังฮะ ครับผมครับ ค่ะ
ฉันคิดว่าเรื่องของเอ่อการเยาว์วัยไม่ใช่ประเด็นนะคะใน
การเตรียมประเด็น และที่สำ ไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นแต่ว่า

จะเข้าใจค่ะว่าทำไมดิฉันต้องพูดถึงกฎหมาย

สิทธิและเสรีภาพของประชาชนค่ะ

ท่านกิติศักดิ์เชิญครับ
ท่านประธานครับ กิติศักดิ์ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
จริงแล้ว เราให้เกียรติสุภาพสตรีนะฮะ
แต่บางครั้งเนี่ย มันมีผลกระทบ
ที่ ผู้อภิปรายนั้น ไม่ทราบข้อเท็จจริง
อ่านโพยเพราะว่า ผมเองนั้น เป็นสนชหรือ
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าผู้อภิปรายนั้น ได้ทราบข้อเท็จจริง
ก็จะได้พูดในสิ่งที่เป็นจริง
แต่นี่ ผู้อภิปรายนั้นอ่านโพยตลอดนะครับ

อาจจะ อภิปราย ไม่ตรงกับข้อที่จริงครับท่านประธานครับ
ครับก็อย่าไปว่าเลยนะครับ
ท่าน ประธานครับผม ขอ ประท้วงผู้ประท้วงครับ เอาว่าผม ได้ อนุญาตให้ได้อนุญาตให้อภิปรายมาแล้ว
ก็ถือว่าต่อไปครับเชิญต่อ

ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับท่านครับ

ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะผมประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์ครับ

เนื่องจากว่าท่านประธานต้องเคารพเรื่องของข้อบังคับนะครับ
ที่จะต้องควบคุมดูแลนะครับ
ทีนี้ผู้ประท้วงเมื่อสักครู่เป็นสว.

ซึ่งผู้ประท้วงเมื่อสักครู่นะครับ
ละเลยนะครับที่จะอ้างเรื่องข้อบังคับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
มีการฝ่าฝืนซึ่งประธานคนก่อนนะครับ

ก็ปรากฏว่ายังมีการลุกขึ้นมาพูดอีก
ซึ่งพฤติกรรมของสวท่านนี้นะครับ
บอกได้เลยนะครับว่าขนาดวัดยังเข้าไม่ได้เลยท่านประธาน นะท่านประธานครับ
โดนคดีนะครับ เป็นสวทำผิดข้อบังคับนะครับ คุณประเสริฐ
ผมอยากให้ท่านประธานห้ามแล้วแล้วก็เตือนแล้วนะครับ

ประเสริฐพงศ์ครับ
ถอนนะฮะถอนในคำว่าวัดยังเข้าไม่ได้เลยถอนนะครับ
ครับเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงฮะเดี๋ยวให้ประธานท่าน

โดนคดีด้วยนะครับห้ามเข้าวัดที่บางคลานที่จังหวัดพิจิตรครับ

แล้วล่าสุดก็ไปรายงานตัว
ครับกรุณาต่อนะครับเพื่อการประชุมจะได้เป็นไปโดยราบรื่นครับ

ถอนไหมครับ

ถอนนะครับถอนนะผมผมบอกให้ถอนก็ถอนนะครับ

เสียหายครับ คำพูดที่ไม่ไม่ควรจะใช้

ผมขอ ไม่ให้คุณ ประเสริฐพงศ์ อยู่ในห้องประชุมนี้นะครับ

ท่านประธานครับท่านประธานครับผมผมผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่ห้าครับผม

ต้องเรียนท่านประธานครับว่าสิ่งที่ท่านประเสริฐพงศ์พูดเนี่ยนะครับ
มันมีคำพิพากษาชัดเจนนะครับศาลยุติธรรมเมื่อ ได้อ่านคำพิพากษาเมื่อสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ

คดีแพ่งดำที่ แปดหกสี่ทับหกหนึ่ง คดีแดงที่ หกสี่เก้าทับหกสอง นะครับ
สารยุติธรรมได้อ่านคำพิพากษาไว้ชัดเจน

เลยครับข้อเท็จจริงก็ตามแต่ว่าเมื่อกล่าวหาก็ถือว่าให้ถอนแล้วก็ถอนก็จบครับ
ไม่ใช่ข้อกล่าวหาครับเพราะมีคำวินิจฉัยเรียบร้อย
ใช่ครับถึงจะยืนยันข้อเท็จจริงแต่เมื่อประธานบอกให้ถอนก็ถอนครับ
ครับจบแล้วครับ ท่านประธานครับท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ
ท่านประธานครับขอชี้แจงครับกิติศักดิ์ครับ เสียหายครับ
ครับเชิญฮะ ท่านประธานครับกิติศักดิ์ครับ
ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าผู้ประท้วงเนี่ย ถ้า
ถอนแล้วก็แล้วไปแต่ถ้าไม่ถอนเนี่ย จะ

จริงๆแล้วเนี่ย

ถูกฟ้อง ว่าบุกรุก ไม่มีคำสั่งศาลไหนว่า ห้ามสวกิติศักดิ์เข้าวัดนะ
วัดผู้ประท้วงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปครับไปได้ทุกวัดครับ
คุณกิติศักดิ์ครับ จบเลยครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ท่านสมาชิกได้ต่อแล้วครับจบครับ เชิญต่อฮะ
อภิปรายอยู่ในประเด็นนะครับอยู่ในประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญครับ
โอเค ขออนุญาตต่อนะคะ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวต่างๆนะคะ
ที่ได้กล่าวไปถึง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างสถาบันทางการเมืองดังกล่าวนะคะ